ฉันจะพาคุณผู้ชมรวมถึงคุณสองคนนะคะ
ไปทำบุญดีกว่าไปหาไปขอพรกับแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
ไปกับคุณพ่อลูกหมอลำสุดฮอตเลย
คุณพ่อนกพงศกรและน้องอาอายสกุณาพร
ลูกสาวตัวน้อยสิบเอ็ดขวบนั่นเองคุณผู้ชม
โดยคุณพ่อนกเนี่ยตั้งใจพาลูกสาวน้องอาอายนะ
นำผลงานเพลงแรกของน้องเนี่ยที่มีชื่อว่าหลานย่างามบอ
ไปร้องเพลงให้กับคุณแม่ศรีอีสานได้ฟังกันเพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจนะคะ
ให้กับลูกสาวตัวเองนั่นแหละในการเดินบนเส้นทางของความเป็นศิลปินได้อย่างราบรื่น
ก่อนเลยเขาร้องสองเพลงด้วยกันเพลงแรกเขาร้องน้ำตาหล่นบนขอบเตียง
เป็นเพลงของน้องเขานี่แหละซึ่งนะคะตลอดการร้องเพลงน้องอาอายนะ
บอกเลยว่าคุณพ่อนกเนี่ยคอยยืนอยู่ข้างร่วมรำไปกับลูกสาวตลอดเลย
มันเป็นโมเมนต์ที่แบบน่ารักจริง
คุณผู้ชมนี่ถ้าไม่ใส่แว่นดำนะ

ถือหายยังไงคะแบบล่วงแน่ล่วงแน่จังสิบอก หรือเปล่า
ขอโทษนะดิฉันหลุดโฟกัสไปที่หายสีแดงเลย
ลีลาการลำเหมือนแจ๊กกะลีนเลยนะคะ

นี่แหละระหว่างร้องไปก็มีชาววงชาวบ้าน
คุณพี่ท่านนี้นะคะเขาก็ถือหายสีแดงจวดมาให้น้องล้วงกัน
เออลูกปิงปองน้องล้วงได้มาสามลูกได้แก่เลข
ส่วนครั้งที่สองล้วงมาสองลูกได้เลขสี่กับ
เจ็ด เก้า อืม
กับ สี่เจ็ด ปาติโท
ลองดูเอาเดอร์พ่อแม่พี่น้อง
บอกเลยนะคะว่าแม่ฮันนี่เนี่ยเขาก็ให้โชคให้ลาบมาหลายงวดแล้วเหมือนกัน
ใกล้โค้งสุดท้ายแบบนี้เราก็จะมีเลขมาฝาก